เมื่อวานนี้พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือฝน ขออภัยค่ะ
ฝนตกหนักแล้วก็พายุลมแรงด้วยใช่เออแล้วคนที่เขาออกไปหาปลาในแม่น้ำโขงเนี่ย
เขากลับมาไม่ทันไงกลับมาไม่ทันค่ะคุณผู้ชมที่สุดแล้ว
เรือเนี่ยกลายเป็นว่าล่มเห็นไหมเห็นพายุลมแรงไหมคะ
คลื่นเนี่ยมันซัดเข้าฝั่งแบบนี้ค่ะแล้วสุดท้ายชาวบ้านที่ออกไปหาปลาสามคนเนี่ย
เรือล่มเจ้าหน้าที่ต้องขับเจสสกีไปช่วย
แต่สุดท้ายช่วยไว้ได้สองคนหนึ่งคนเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะเกิดพายุฝนลมแรงในพื้นที่ตำบลน้ำก่ำ
ธาตุพนมจังหวัดนครพนมก็เลยทำให้แม่น้ำโขงโอ้โห
คุณดูสิแถวบ้านคุณเป็นแบบนี้ไหม ลักษณะคล้ายๆกัน
เวลาฝนตกเนี่ยนะคือแม่น้ำโขงมันกว้างไงคะ
มองเผินนี่เหมือนทะเลมันมีคลื่นได้ เนี่ยดูสิ
เรือเล็กจอดแบบนี้ถูกคลื่นซัดนะคะ
ปรากฏว่าชาวบ้านที่ออกไปหาเรือกลับเข้าฝั่งไม่ทัน
ก็เลยทำให้เรือล่มกลางลำแม่น้ำโขงเลยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วมีคนเห็นเหตุการณ์
รีบโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยแจ้งชุดประดาน้ำ
ให้เข้ามาช่วยเหลือค่ะกู้ภัยนำทีมเจสกี
ลุยฝ่าคลื่นโอ้โหคลื่นลมแรงด้วยไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ซึ่งเป็นชาวลาวช่วยได้สองคนแต่อีกคนเนี่ย
เสียชีวิตชื่อว่าคุณธวัชชัยศรีสุพรรณอายุสามสิบหกปีนะคะ
คนนี้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถช่วยไว้ได้เนื่องจากคุณธวัชชัยเนี่ย
ไม่ใส่อุปกรณ์ก็คือเสื้อชูชีพไงเสื้อชูชีพสำคัญนะ
พอเรือล่มแล้วเนี่ยคือร่างของเขาก็เลยหายไปอย่างรวดเร็วไง
ค่ะจากนั้นทีมกู้ภัยพร้อมตำรวจสพธาตุพนมและชาวบ้าน
ช่วยกันลงงมร่างหาร่างของนายธวัชชัยขึ้นฝั่งเพื่อทำการชนะสูตรนะคะ
ก็หาได้สำเร็จ และนำศพส่งให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
เหตุการณ์นี้ถือว่ารุนแรงแล้วก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
ทำให้ชาวบ้านที่ออกเรือหาปลาตั้งตัวไม่ทัน
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ฝากเตือนประชาชนที่ออกหาปลาในช่วงนี้นะคะ
จัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
คำว่าอุปกรณ์ให้พร้อมไม่ใช่อุปกรณ์หาปลานะ
อุปกรณ์เกี่ยวกับการป้องกันภัยป้องกันอุบัติเหตุ

และเฝ้าระวังสภาพอากาศหากพบสิ่งผิดปกติ
ให้นำเรือเข้าฝั่งทันที
หรือตอนนี้เว้นไว้ก่อนไปเลยงดออกหาปลาไปเลย

เรื่องของสภาพอากาศยังคงต้องติดตามนะ
ใช่ค่ะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ